คุณผู้ชมคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ประโยคนี้มาอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งถอดใจ

ล่าสุดค่ะไปเจอหลักฐานทีเด็ดที่มัดตัวแน่นเลยนะคะ
ว่าใครเป็นคนทำผิดสำหรับคดีนี้
เพราะพบตรบอกว่าไปเจอขนสามเส้น
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าคนร้ายเป็นใคร
แปลว่าอะไรแปลว่าก่อนหน้านี้ที่มีการสันนิษฐานกันว่า
ทางหนึ่งน้องอาจจะเดินขึ้นไปเอง
แล้วไปตายบนภูเหล็กไฟที่มุกดาหารหรือเปล่า

คดีนี้ผ่านมาแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง วัน

คนที่รอคอยอย่างใจจดใจจ่อเลยว่า

ครั้งนี้พบตรบอกว่าไม่มีแกงนะคะ

แม่ของน้องชมพู่ค่ะคนที่รอด้วยอารมณ์เนี่ยคือ

ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกมันประเดประดังมา

มีความหวังทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้นทั้งระทึกนะคะ
แม่บอกว่าครั้งนี้มีความหวังมากขึ้น
เพราะหลักฐานมันเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
งานนี้ตำรวจไม่มีจับแพ้อย่างแน่นอน
ฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ รอค่ะลุ้นในใจไม่อยากจะแสดงอะไรที่มันออกมามากว่าเราตื่นเต้นอย่างแรงหรือว่าลุ้นมากๆ
แต่จริงๆแล้วลุ้นค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็รอคอย อยากรู้ให้ชัดเจน ถึงแม้เราจะแอบมีในใจบ้าง แต่คืออยากให้มัน
ชัดเจนจริงแล้วแม่มีในใจคนเดียวค่ะ แต่ถ้าหลังจากนั้นมา ก็ก็แล้วแต่
ตำรวจจะหาหลักฐานได้ว่ามีใครอีกไหม
รับได้ค่ะขอให้มีสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเขาบริสุทธิ์
เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นอะไรต่าง
ได้ยินแม่พูดไหมคะในใจของแม่ยังเป็นคนคนเดียว
คนนั้นแหละที่แม่คิดว่ามีส่วนทำให้น้องเสียชีวิต

ใจของคุณแม่ที่คิดไว้จะตรงกับที่ตำรวจ
เตรียมที่จะออกหมายจับหรือเปล่ารอนะคะ

ก็คือเดือนหน้าพรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะถึงนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะ

ล่าสุดเป็นขนสามเส้นค่ะสืบจากขนนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ไปตรวจแล้วทางนิติวิทยาศาสตร์
ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะว่าเป็นใคร
พันธุ์ตำรวจเอกชัดชัย
วงสุนะเป็นรองผู้การของมุกดาหาร
ท่านยืนยันบอกว่าคดีดังกล่าวมีความคืบหน้าไปมาก
ภายในสัปดาห์นี้จะมีความชัดเจนมากขึ้น
น่าจะไม่โดนแกล้งอีกแล้วนะพวกเรานะ

ส่วนรายละเอียดตอนนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้
เดี๋ยวต้องรอให้พบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนให้ข้อมูลเบื้องลึกเอง
ถ้าโบ้ยไปถามพบตรแบบนี้เราก็ถามต่อเลยนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปมาก
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
ยืนยันคดีนี้มีคำตอบให้กับสังคมอย่างแน่นอน
โดยพยายามจะให้จบภายในเดือนมิถุนายนนี้
แต่จะเป็นวันไหนเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ตำรวจบอกว่าเตรียมที่จะขอสารอนุมัติออกหมายจับคนร้าย
รายนี้นะคะในสามข้อหาด้วยกันคือหนึ่งพรากเด็กอายุเกิน
อายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองผู้ดูแล
โดยปราศจากเหตุอันสมควรสองนวงเหนียวกักขังนะคะ
แล้วก็สามซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพนะฮะ
คดีนี้ก็ อย่าเพิ่งออกมาจากบ้านกกอก
ไปดูที่หน้าบ้านลุงพลกันหน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ก่อนหน้านี้ก็จะคึกคักมีคนกันไปเยอะแฟนคงแฟนคลับร้านขายของขายอาหาร
ตอนนี้มันก็ดูเงียบเหงาไปก็จะเหลือแค่ยูทูบเบอร์บางส่วนที่อยู่ที่หน้าบ้าน
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม
มันก็เงียบเหงาไปแบบอย่างที่เห็นถามว่าลุงพลป้าแตนยังอยู่ที่บ้านไหม
ไม่อยู่แล้วนะครับลุงพลป้าแตนและลูกชายสองคน
ออกไปจากบ้านกกอกตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
เขาบอกว่าเขาจะไปเยี่ยมพ่ออยู่ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
ขออนุญาตพูดถึงลุงพลนิดนึงบางคนอาจจะลืมตัวละครท่านนี้ไปแล้วนะคะ
ลุงพลเนี่ยเป็นคนที่คนในหมู่บ้านกกอกบางคนเนี่ยสงสัยว่าเป็นลุงพลนี่แหละ
อาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้อง
แต่ไม่ใช่เป็นผู้ต้องสงสัยที่มาจากตำรวจคาดการณ์นะ
ถูกต้องเป็นสิ่งที่ชาวบ้านสงสัยเขายังเป็นคนที่หลายคนสงสัย
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะแต่ลุงพลไม่ได้อยู่ที่บ้าน
นักข่าวไปดูตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาลุงพลออกจากบ้านไปแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่เหมือนกันคุณผู้ชม
ทีนี้ก็ขออนุญาตไปถามบุคคลบุคคลหนึ่งที่ตอนแรกเกี่ยวข้องกันกับลุงพลนิดนึง
ก็คือหมอปลาแหละเนอะหมอปลาหมอปลาว่ายังไง

หมอปลาการที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงการจับคนร้ายให้ได้เนี่ย

หมอปลาก็บอกว่าก็คาดหวังนะว่าเออมันจะได้น้ำได้เนื้อกันหน่อย
อย่าให้แบบว่าเออผิดหวังเหมือนครั้งที่ผ่านมาเพราะว่า

ครั้งก่อนอุตส่าห์ไปทำข่าวโดนแกล้งเลย
จะแถลงจะออกหมายจับเออก็ไม่ออกสักที
หมอปลาคาดว่าครั้งนี้ก็น่าจะเอาซะทีแหละนะ

ผมก็ภาวนาสาธุ ขอให้เป็นอย่างที่ท่านผบตร ได้พูดไว้ก็แล้วกัน
ก็กลัวเหมือนกันว่าจะเป็นแบบเหมือนโดนแกล้งแบบครั้งที่แล้ว
ที่จะมาพูดถึงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่
แต่ผลสุดท้ายที่เราเห็นก็ไม่ได้อะไร
และหวังว่าครั้งนี้ที่ท่านพบตรออกมาพูดเนี่ย
คงจะไม่ใช่แค่น้ำลาย
คงจะมีเศษเนื้อ หรือกระดูกทั้งตัวมาก็ได้
ก็ภาวนาว่าขอให้มันเป็นกระดูกออกมาเลย

เพราะว่าคดีนี้สังคมก็อยากรู้ว่า
ใครเป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
เป็นการเปรียบเทียบในแบบมือปราบสัมภเวษี
ถูกต้องแต่ต้องขออนุญาตหมอปลาแบบนี้มันมีกระแสข่าวว่า
หมอปลาหมอปลากลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่า
ก็ก่อนหน้านี้หมอปลาไปเข้าข้างบุคคลบุคคลนึง
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าเออนี่คือคนที่เป็นคนต้องสงสัย
แล้วหมอปลายังไงหมอปลาก็บอกว่า
ผมไม่ได้ยุ่งกับคนนั้นมาต้องนานแล้ว
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วมันมีเรื่องบางอย่าง
ตั้งแต่คนคนนั้นได้รับความนิยมมากขึ้นในสังคม

คือคนที่หมอปลากอดคออยู่ใช่ไหม

หมอปลาก็บอกว่าเฮ้ยผมก็จะไม่ได้ไปช่วยอะไร
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเขาแน่นอนแล้วนะคือก็ไม่ได้อะไรกันแล้วว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวรอกันต่อว่าคดีนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงอย่างไร อ่า มีคนไปถาม
ทนายตั้มนะคะว่าถ้าสมมติว่าลุงพลเนี่ยโดนออกหมายจับจริงๆทนายตั้มยังช่วยไหมทนายตั้มบอกว่าก็คงต้องไปประกันตัว
นายตั้มพูดอย่างหนึ่งว่าทำไมไอ้เส้นผมสามเส้นมันเพิ่งจะปรากฏมาตอนนี้
แล้วที่ผ่านมาไอ้เส้นผมสามเส้นมันไปอยู่ที่ไหนมา
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับ
ตำรวจเขาเก็บไว้เขาไม่บอกไงแค่นี้เอง